เด็กวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน

ไปฝากเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่แถวหนองจอกนะครับ

อยู่ดีเนี่ยทางเนอร์เซอรี่แจ้งมาบอก
โอ้ลูกอาการหนักโคม่า โคม่า

จมูกตัวเองหายใจไม่ออกพาไปโรงพยาบาล
สุดท้ายนี่ฮะทุกผู้ชมครับ น้องเสียชีวิตนะครับ
ย้อนเหตุการณ์หน่อยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดมกราคมที่ผ่านมานะฮะ
คุณแม่ของน้องโชกุลหรือว่าน้องกุล
แต่เรารู้จักกันในชื่อน้องโชกุลเนี่ยนะตอนที่เป็นข่าวแรก
น้องวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนนะครับท่านผู้ชมครับ มาร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็แจ้งความที่สอนอนองจอกบอกว่าลูกเนี่ยโคม่า
หลังจากไปฝากเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
หลังจากนั้นคุณแม่ก็ไปร้องขอความช่วยเหลือผ่านเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
ที่มีคุณเอกพบเหลืองประเสริฐเป็นผู้ก่อตั้งเพจนะครับเพื่อให้ไปตรวจสอบเรื่องของ
มาตรฐานของเนอร์เซอรี่แล้วก็ติดตามคดีกับทางตำรวจด้วย
หลังจากที่ไปแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้ ตั้งแต่เกิดเรื่องมาจนถึงวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับ หลายวันแล้วนะฮะรวมถึงวันที่น้องอยู่โรงพยาบาลด้วย
คุณแม่บอก ตอนนั้นรอปฏิหารทุกวันว่าน้องอาการจะดีขึ้นนะครับ
แต่ล่าสุดข่าวร้ายนะฮะ ไม่มีปฏิหารเกิดขึ้นกับน้องโชกุลแล้วนะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดบำเพ็ญเหนือย่านหนองจอกนะฮะ
ครอบครัวจัดพิธีศพให้กับน้องโชกุลวันนี้วันที่สองแล้วนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ญาติญาติก็นำกระดาษสีขาวดำมาทำเป็นเหรียญโปรยทาน
ของน้อง ครอบครัวบอกไม่น่าเกิดเรื่องร้ายแรงแบบนี้เลย
น้องโชกุลกำลังน่ารักสดใสเหลือเกิน ที่หน้าโรงศพของน้องนะครับ
มีการนำข้าวของเครื่องใช้ของน้องโดยเฉพาะหมอนแล้วก็ผ้าห่มที่นอนนะครับ
ที่น้องใช้เป็นประจำ ชุดที่สวมใส่ในวันที่ไปเนอร์เซอรี่มาวางเอาไว้ด้วย
เพราะเป็นเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่เคยห่างจากน้องเลยนะครับ
อาหารที่น้องชอบก็เอามาใส่ถาดวางไว้ข้างโรง
นมเปรี้ยวข้าวต้มนมหมีโยเกิร์ตนะฮะไส้กรอกชีส ข้าวโพดคั่วเนยตับย่างนะครับ

ถ้าเจอของถูกใจเนี่ยเขาจะแบบโอ้โหเสียงดังเลยพูดออกมานะครับ
คุณแม่ของน้องนะฮะยังทำใจไม่ได้นะครับบอกว่า
สามารถดูได้ตลอดก็เลยมั่นใจ แต่พอเกิดเหตุบอกกล้องเสีย
เนี่ยแล้วบอกเด็กเนี่ยนอนเอาผ้าเนี่ยมาปิดจมูกเอาไว้เอง
จังหวะตอนนั้นอยู่คนเดียวคนที่ดูแล มาดูอีกทีน้องก็หมดสติไปแล้ว
คุณแม่ บอกว่าครอบครัวอยากขอความเห็นใจ
อยากขอความเป็นธรรมเพราะนี่คือลูกคนแรกของเธอ
ต้องมาสูญเสียแบบนี้ยืนยันว่าไม่เคยกล่าวหา
ครูแอนที่ดูแลเด็กนะว่าทำร้ายเด็กแต่มองว่านี่คือความประมาท
ตั้งแต่เกิดเหตุมีข้อสงสัยหลายอย่าง กล้องวงจรปิดอยู่อยู่ทำไมเสีย
เวลาไปถามที่เนอร์เซอรี่แต่ละครั้ง ตอบคำถามไม่เคยเหมือนกัน
คุณแม่ของน้องบอกว่ายังมีความหวังเรื่องกล้องวงจรปิดนะครับ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยกำลังกู้ข้อมูลต่างอยู่
คือถ้าได้กล้องวงจรปิดมามันจะชัดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
แล้วตอนนี้เนี่ยก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินคดีดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
เดี๋ยวตำรวจก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานไปเพราะก็คงคิดว่าทุกอย่างมันมีกระบวนการ
ก็ให้เวลาเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ มันอยากย้อนเวลา มันอยากย้อนเวลาจริงๆ
ใช่ถ้ามันย้อนเวลาได้หนูคงไม่เอาลูกไปตรงนั้นแน่
เด็กชายวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนที่ครูแอนบอกว่าน้องห่มผ้าแล้วก็นอนตะแคงแล้วผ้าเนี่ยไปปิดจมูก

หายใจนะฮะก็เลยหมดสติไป สุดท้ายพาไปโรงพยาบาลก็ช่วยเหลือกันเต็มที่แล้วนะฮะ
แต่น้องก็เสียชีวิตคุณพ่อบอกไม่ค่อยเชื่อนะครับ
แล้วก็ได้เปิดภาพให้ดูนะฮะเมื่อสิบเอ็ดธันวาคมที่พาน้องไปเลี้ยงที่ออฟฟิศ
ลูกชายก็จะชอบนอนตะแคงแล้วก็ดูดนม แต่ก็ไม่เห็นเอาผ้าเนี่ยมาปิด
จมูกปิดปากตัวเอง คุณพ่อบอกว่าตั้งแต่ น้องเกิดมานะฮะ
ถ่ายภาพลูกชายเก็บไว้ตลอด เพราะลูกเป็นเด็กน่ารักนะฮะ
ชอบแต่งตัวมีเพลงโปรดที่จะชอบฟังตลอดตั้งแต่เกิด
จนถึงเนี่ยปัจจุบันก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยฮะ
เปิดเพลงนี้เมื่อไหร่ น้องจะหันหน้ามาฟังทันที
เพลงนี้นะฮะ เขาชอบฟัง โตมาก็ยัง
ขณะเดียวกันนะครับคุณพ่อบอกอยากจะถามครูแอนเหลือเกิน
ครูที่ดูแลในวันเกิดเหตุนะครับ
ว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลูกของครูแอนเองเนี่ยจะทำใจได้ไหม
แล้วครูแอนจะไม่อยากรู้เลยเหรอว่าความจริงมันคืออะไร

ลูกเราเป็นยังไง พูดความจริงพี่ มันไม่ควรเกิด
ลูกผมควรจะอยู่กับผมตอนนี้ผมควรจะจูงมือ เดินเล่นไปกับลูกอยู่ตอนนี้
อยากรู้ครับผมอยากรู้เพราะว่าเราเลี้ยงลูกมา
เรารู้อยู่ว่าลูกเรานอนเป็นยังไง ลูกเราเป็นยังไง
ว่า มันไม่มันไม่มีทางที่จะขาดอากาศหายใจได้ฮะลูกผมผมเลี้ยงมาผมรู้ฮะ
ส่วนเรื่องทางความเชื่อนะครับนอกจากเรื่องคดีความที่ต้องตามกันต่อไป
คุณพ่อของน้องบอกว่าหลังจากเกิดเหตุหนึ่งวันลูกชายมาเข้าฝันแม่นะครับ
เป็นภาพน้องนอนอยู่แล้วพยายามลืมตาแต่ว่าลืมตาไม่ขึ้น
ก็เลยไปให้เขาทำนายฝันกันได้รับคำตอบว่าเจ้าที่เจ้าทางกำลังเล่นกับน้องอยู่
ไม่ยอมปล่อยน้องมา เขาก็เลยแนะนำให้เอาข้าวเอาไข่เอาทูบเทียน
น้องซึ่งตอนนั้นอาการโคม่าอยู่คุณพ่อบอก เสียชีวิตจากไปทันทีเลยนะครับ
วันต่อมามาเข้าฝันคุณพ่อบ้างมากอดแล้วปีนขึ้นมานั่งเล่นบนตัวของพ่อ
ซึ่งทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่
นี่นะฮะก็เหมือนกับมาลากันอีกครั้งหนึ่งที่คุณพ่อบอกว่าตามความเชื่อนะครับ
แล้วก็มีสโมสรมีสระว่ายน้ำ

หลังเกิดวิกฤตโควิดก็ปิดไปปีสองปี
มาเปิดอีกครั้งเมื่อปลายปีที่แล้ว

บอกว่าครูแอนจะรับเด็กในหมู่บ้านแล้วก็เด็กทั่วไปมาดูแล
ซึ่งเขาก็ดูแลเด็กดีมากเด็กก็มีพัฒนาการที่ดี
ช่วงปิดไปช่วงโควิดครูแอนจะรับเด็กไปเลี้ยงที่บ้านแทน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องโชกุลยอมรับว่าทุกคนก็ตกใจ
แล้วก็สงสารเด็กมากแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องด้วย
เพราะความจริงคุณพ่อคุณแม่ของน้องเขาเป็นคนที่มีลูกยาก
มีลูกเป็นคนแรกอุบัติเหตุหรือว่าจะเป็นความประมาท
หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าครูแอนเองบริสุทธิ์ใจ
ก็อยากให้ออกมาชี้แจงให้สังคมเข้าใจ
พันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐสอนแจ่มผู้

ได้เรียกครูแอนให้มารับทราบ
โดยเป็นการเปลี่ยนข้อหานะครับเพราะว่าตอนนี้น้องเสียชีวิตแล้วนะครับ
จากข้อหาที่แจ้งเอาไว้เบื้องต้นเรื่องการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ก็ต้องเปลี่ยนข้อหาเป็นกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะ
จากนั้นจะนำตัวส่งฟ้องศาลต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดต้องรอชุดพิสูจน์หลักฐานในการกู้ข้อมูลออกมานะฮะ
รวมทั้งการตรวจสอบเรื่องใบอนุญาตสถานประกอบการเรื่องการเลี้ยงเด็กด้วย นะฮะ
ที่มีเอกสารขออนุญาตปีหกสามแต่ได้ต่อใบอนุญาต หรือไม่
หรือถ้ายื่นขอต่อแล้วเขาอนุญาตหรือไม่

ถ้าพบว่าเปิดอย่างผิดกฎหมายก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกันต่อไป